บันเทิงไทยรัฐแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐช่วงสายวันนี้นะคะ

ใช่แล้วค่ะพร้อมกับประเด็นข่าวแซ่บเพียบเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
สนั่นเลยอะ ประเด็นการเลิกราของคู่สามีภรรยาในวงการบันเทิงค่ะคุณขาชาว
ชาวเน็ตเนี่ยทำการสืบเสาะหาความจริงนะคะจนตกไปที่วุ้นเส้นแล้วก็ชาคริส

ซึ่งวุ้นเส้นชาคริสเนี่ยไม่มีความเคลื่อนไหวแต่กลับมีความเคลื่อนไหวของคนรอบข้างแทนค่ะ
นี่คุณกลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากในขณะนี้เลยนะคะ
ต้องอย่างที่บอกไปว่าพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าวุ้นเส้นกับชาคริสเนี่ยต้นเรื่องยังไม่ได้ออกมายืนยันหรือปฏิเสธข่าวใดทั้งสิ้นนะคะ
มีความเคลื่อนไหวแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวจากบรรดาคนรอบข้างที่ดูจะตีความว่าข่าวลือนี้สอกเขาจะมีมูลความจริง
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสาวอย่างแป้งออนจิรานะคะที่ได้มีการโพสต์ไอจีภาพหอมแก้มสาววุ้นพร้อมกับข้อความว่า
แต่ที่ดูค่อนข้างจะตอกย้ำข่าวลือที่สุดเห็นจะเป็นโพสต์ของสาวเมพิชชนาธิ์นี่แหละกับภาพร่วมเฟรมเพื่อนสาวพร้อมกับเพลงฉันอยู่ตรงนี้ที่สื่อถึงคนรักคนที่ความรักไม่สมหวัง
แต่นั่นยังไม่เท่ากับข้อความที่ว่าครั้งหนึ่งเคยมอบเพลงนี้ให้แป้งออนจิราแต่ครั้งนี้ขอมอบให้วุ้นเส้น ซึ่งภายหลังยังไงก็ไม่ทราบนะคะคุณสาว เมย์เนี่ยก็ได้มีการลบโพสต์ดังกล่าวออกไป ค่ะ อืม อื
และอีกหนึ่งเพื่อนสาวคนสนิทของวุ้นเส้นแล้วก็ชาคริตอย่างหญิงรัฐาเนี่ยได้เปิดปากยอมรับว่าได้ยินข่าวเซ็นใบหย่าแล้วแต่ตัวเธอเองไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือไม่อย่างไรซะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ไปฟังเสียงสาวหญิงกันหน่อยค่ะ
ยังไม่ได้เจอเลยค่ะ พอจะรู้บ้างอย่างเงี้ยไม่ได้เจอพี่วุ้นเลยค่ะแล้วก็ยังไม่ได้ไม่ได้คุยในเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวให้พี่วุ้นออกมาพูดเองอะไรอย่างงี้ดีกว่าน่าจะดีกว่าก็เป็นกำลังใจให้หญิงไม่รู้ว่าเป็นยังไงอาจจะยังต้องคุยกันเคลียร์กันอีกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่เราเราก็ปรึกษาเขาก็พูดกันเหมือน
เป็นพี่น้องกันแลกแลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่งคุยกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็ให้เป็นเรื่องของพี่วุ้นดีกว่าไม่ได้รู้รายละเอียดมากค่ะแต่ว่าแต่ว่าก็รู้เท่าที่ทุกคนรู้แหละหญิงว่า ซึ่งตอนนี้เนี่ย
คุณวุ้นเส้นกับคุณชาคริสก็ยังคงเก็บตัวเงียบนะคะซึ่งมีการมีสื่อสื่อหนึ่งเขาติดต่อไปหาคุณชาคริสแต่คุณชาคริสบอกว่า
ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไรทั้งนั้น

แล้วก็คาดว่ายังไม่พูดแน่แหละ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้สรุปนะคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีมูลมากขึ้นเรื่อย มากขึ้นเรื่อย

เราก็เป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ